แล้วก็บางคนอาจจะเฝ้ารอวันที่จะออกสลากินแบ่งรัฐบาล

ได้ยินเสียงเจ้าแม่หัวเราะไหม

เดี๋ยวก่อนจะพาไปที่อ่างทอง
ไปอ่างทองไปเจอเจ้าแม่อีกเหมือนกัน

มากันเป็นคู่เขาบอกให้โชคให้ลาบด้วยนะ

ถูกนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดไทยที่แขวนเรียงรายบนราวมากมายนะคะ
รวมไปถึงมีเหล็กมีรั้วอะไรกั้นมากมายเลยจริง
คือเราจำได้ตอนที่เราเล่าข่าวนี้ใหม่
ไทยสบายเฉียงประมาณสัก ประมาณสี่ห้าชุด เออ นะ นั่นดิ ห้าชุดได้ แล้วก็ยังปลิวอะ ที่อะไรแบบนี้ นะแต่ว่าที่นี่เปลี่ยนไปแล้วที่นี่ก็คือวัดโบสถ์ราชศรัทธาอำเภอบางระกำอำเภอตำบลบางระกำอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
พูดง่ายคือที่นี่มีตะเคียนคู่มีตะเคียนคู่แล้วเคยมีผู้หญิงคนนึงที่เขามากราบไหว้ขอพรแล้วก็เหมือนมีอะไรเข้าสิง
นะก็เป็นข่าวเป็นคราวกันมาวันนี้ค่ะก็มีชาวบ้านที่เขามีความเลื่อมใสสัทธาเนี่ย
คราวนี้เราไปสอบถามเธอคนนี้ค่ะเดินทางมาจากสิงห์บุรีนะคะ
มาที่นี่มากราบไหว้ขอพรมาเสี่ยงเซียมซีแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะนำสิ่งที่ได้เนี่ย
ไปลุ้นโชคในงวดที่จะถึงนี้ครับอธิบายเรื่องของประวัติความเป็นมา
แล้วก็รายละเอียดของต้นตะเคียนสองต้นนี้หน่อยอืม
แม่ย่าสบายทองกับแม่ย่าสร้อยสุดาเนี่ยเป็นต้นตะเคียนคู่ขนาดสามคนโอบ อ่า
ความสูงสี่สิบเมตรมีอายุกว่าร้อยปีนะคะ
แต่ต้องบอกว่ามันเป็นตะเคียนที่ยืนต้นตาย และที่น่าตื่นตาตื่นใจคือมีการตกน้ำมันอะ
ไหลอยู่กลางลำต้นด้วย อุ้ยที่สำคัญไปกว่านั้น ครับ
ชาวบ้านร่ำลือว่าเคยมีคนเห็นหญิงสาวสวยงามนะ
ใส่ชุดขาวยืนอยู่บริเวณคนต้นตะเคียนคู่นี้ด้วยอ้าว
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแม่ย่าที่สิงสถิตอยู่ต้นตะเคียนนี่แหละ
บ้านเขาก็เลยฮือฮากัน ตรงนี้เนี่ยนะแน่นอนอะ
ชาวบ้านเขาฮือฮาใช่ไหมที่เขาว่ามีคนเห็นใช่ไหม
แต่ที่เราเห็นกันแบบชัดเลยในวันนั้นผมจำได้คือ
คือมีชุด ไทย สบาย เฉียงอยู่ ชุดหนึ่งเพราะตรง่ นั้น มีราวตากชุดไทยอยู่ประมาณสัก เล่น เล่น ดีๆเดี๋ยวมาใหมนะ
อย่าเรียกว่าราวตากสิเขาเอาไปแขวนไว้
แขวนไว้แล้วกันแล้วมันจะมีอยู่ชุดหนึ่งอะ
ชมพูปลิวอยู่ชุดเดียวชุดอื่นไม่มีปลิว
ไอ้ภาพนั้นแหละเลยทำให้ที่เนี่ยโด่งดัง ถูกนะ